เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคอนโดแห่งหนึ่งย่านสาธรณ์นะฮะมีรปภเขาไปเจอ
คนที่เข้าไปอยู่ในพื้นที่ของเขา แล้วท่าทางเหมือนกับเต็มคาราเบลมาเลย ค่ะ
คือลักษณะคือไม่ปกติแน่นอน อ่าเป็นช่างประปาเนี่ยเขาได้รับแจ้ง
เกี่ยวกับเรื่องน้ำปลาปลาแต่ไปดูเห็นไหมฮะคือผู้ชายคนนี้ใส่ชุดเหมือน

มากับเขาใช่ไหมเพื่อนอยู่ห้องไหน
นี่ฮะคือตอนที่เขามาเจอเนี่ยทั้งรอปภทั้งช่างประปาเนี่ย
เขายังคิดว่าเอ๊ะเป็นพนักงานหรือเป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่า
เพราะแต่งตัวเหมือนแต่ไม่ใช่นะฮะ
แล้วดูเขาแบบหลอนกลัวเห็นไหม
ทรงคือไม่ได้คือตัวสั่นเลยอะ
ชายหนุ่มคนนี้นะครับไม่รู้ว่าไปโดนตัวไหนมาหรืออะไรยังไงนะ
แต่ต้องดูภาพตอนที่เขาไปเจอใหม่นะฮะ
เจ้าหน้าที่คอนโดแถวสาธรณ์นะครับ
นี่เขาจะไปตรวจเรื่องของระบบประปาของคอนโดที่ได้รับแจ้งว่าเสีย

นี่ ไม่แต่เขาก็ แต่งตัวเหมือนครึ่งบนอาจจะเหมือนรอปภแต่ครึ่งล่างก็แปลกอยู่นะคะ

แล้วไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงเห็นไหม
ตื่นตระหนกตัวสั่นดูหวาดกลัวตลอดเวลา
นี่เขาไม่ได้ใส่รองเท้าด้วยใช่ไหมคะน่ะ ใช่ฮะ

เพื่อนำไปสอบถามนะฮะ
ร้องไห้ตกใจนะ
ทีแรกยังคิดว่าเอ๊ะเป็นช่างด้วยกันหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ
ก็คุมลงเดินมานะจากตรงบันได
นี่ฮะเพื่อพาไปยังห้องนิติบุคคล
ระหว่างนี้เขาก็โทรแจ้งตำรวจสนยานาวาเจ้าของพื้นที่นะครับ
ให้มาตรวจสอบให้มารับตัวไปเพราะว่าไม่ใช่คนของคอนโดเขา

ก็ถือว่าบุกรุกแล้วก็มีทรัพย์สินเขาเสียหายด้วย
นี่เที่ยงเที่ยงเมื่อวานนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะเขาเอาเสื้อมาใส่ให้คลุมให้อีกตัวหนึ่ง

แล้วก็จะเป็นคลิปที่ท่านเห็นเมื่อตอนแรกฮะ
ที่เขานั่งสอบถามกันแล้วก็จับใจความอะไรไม่ได้เลย
นี่เห็นไหม
ท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งแถวสาธรณ์นะฮะ
วันที่เกิดเหตุเนี่ยเมื่อวานนี้นะครับ
ทางผู้มนวยการของคอนโดคุณธนกรจงฉ่ำฟ้า
บอกว่าเมื่อวานนี้มีลูกบ้านที่คอนโดนี่อันนี้เป็นกล้องวงจรปิดนะฮะ
ทีแรกเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะมายังไงเจอกลางวันเมื่อวานนะ

ไปดูกล้องวงจรปิดเนี่ยผู้ชายคนนี้ เข้ามาตั้งแต่เมื่อคืนวันก่อนอ่า
ก่อนที่จะเจอกลางวันเมื่อวาน เดี๋ยวเขาเข้ามาทำไมเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฮะ
แต่นี่เป็นภาพตอนที่เขานี่ถือกระเป๋าใบนี้เลยแต่งตัวแบบนี้เข้ามาเลยนะฮะ

ใช่แต่ว่าอาจจะหาก็ได้ว่าจะเข้าประตูไหนอะไรยังไง
เพราะว่าเขาบอกว่าคนในคอนโดเนี่ยนัดเข้ามา

ช่างประปาก็จะขึ้นไปตรวจสอบระบบประปา
อยู่ทีแรกเนี่ยช่างตกใจนึกว่าผีหลอก

คือข้างบนมันก็จะมืดอยู่ใช่ไหมในห้องระบบประปาอะไรพวกนี้นะฮะ
ห้องคอนโทรเนี่ยนะครับแต่เอาเป็นคนนี่นะแต่ดูแบบ หวาดกลัวหน่อยเห็นไหม
นี่เขาเดินทีแรกเขาเดินหนีมา
สุดท้ายพอลงมาเนี่ยก็สอบถามกันเขาก็มีอาการแบบนี้
แต่เท่าที่จับใจความได้ผู้ชายคนนี้บอกว่า
ได้นัดเจอกับลูกบ้านคอนโดคนนึงซึ่งเป็นลูกค้าของเขา
ผ่านทางแชทในโซเชียลแล้วมาหาเมื่อห้าทุ่ม
ก็คือภาพในกล้องวงจรปิดค่ะห้าทุ่มของคืนวันที่เจ็ดธันวานะฮะ
แล้วกลับออกมาตอนช่วงเช้าคือเจ็ดโมงเช้าของแปดธันวา
เขาแต่งกายคล้ายกับรอปภเพราะว่า ลูกค้าของเขาที่เป็นลูกบ้านในคอนโดเนี่ย
ชอบให้แต่งตัวแบบนี้เป็นการเพิ่มบรรยากาศในการให้บริการลูกค้า
แต่ที่ว่าออกมาตอนเจ็ดโมงเช้าเนี่ยออกมาจากห้องของลูกบ้านในคอนโดเนี่ย
แทนที่เขาจะกลับไปบ้านเขานะขี่มอเตอร์ไซค์มานะตอนที่เข้ามาที่คอนโดที่จุดจอดรถนะ
กลับเดินขึ้นไปอยู่บนชั้นยี่สิบที่เป็นห้องคอนโทรของของช่างนะฮะ
ก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ทั้งคืนที่อยู่นี่ อยู่ยังไงอะ
ก็เดี๋ยวตำรวจสนยานวาคงต้องไปตรวจสอบว่าเออมันมีผิดอะไรผิดปกติหรือเปล่า
ถึงดูแบบแปลกหลอนแล้วไปอยู่บนชั้นยี่สิบของคอนโดที่เป็นห้องของช่างเขา
นี่ฮะทางนิติก็ให้เขาเปลี่ยนชุดนะครับ
เพราะว่ากลัวลูกบ้านจะเข้าใจผิดว่าเป็นรอปภก็เลยหาเสื้อมาคลุมให้อีกตัวหนึ่ง

ที่ขึ้นไปอยู่บนชั้นยี่สิบไม่รู้อะไรเนี่ย

ไป
กำลังรื้อของแล้วก็กินขนมอยู่
ไม่ค่อยจะรู้เรื่องถามอะไรก็กลัว

แล้วก็ไม่อยากถูกจับถูกจับ

ลูกค้านัดเขามาอะไรอย่างนี้ครับ
ที่ไปเจอผู้ชายคนนี้เนี่ยตอนเจอครั้งแรกเลยนะ
อยู่นู่นชั้นสามสิบสามนะ

พอเห็นนี่ตกใจนะแล้วผู้ชายคนนั้นก็ตกใจกระโดดขึ้นไปอีกตึกนึงด้วยซ้ำ
ตอนแรกยังคิดว่าเป็นช่างเหมือนกันเพราะว่าแต่งกายคล้ายกับเสื้อของรอปภ.
นะกางเกงยีนก็ดูขาดขาด แต่พอดูแล้วหลอนเนี่ยเขาก็เลยคุมตัวลงมากัน
ท่าทางเหมือนกับคนหลอนยาพูดจาวกไปวนมาดูหวาดกลัวไปหมด
แล้วท่านผู้ชมครับพอเขาไปเห็นคลิปเห็นภาพของผู้ชายคนนี้ชายหนุ่มคนนี้นะฮะ
คนที่เห็นเนี่ยที่เขาเคยรู้จักหรือว่าเคยเห็นหน้ามาก่อนทางโลกโซเชียลเขาบอก
ผู้ชายคนนี้นี่เป็นนักแสดงหนุ่ม หนังแบบสิบแปดบวกนะ

ใช่ เขาชื่อว่ากรยนัท ในวงการเนี่ยนี่คนนี้ฮะ ในวงการเขาเรียกหมอกร
เขาอยู่ในแวดวงของหนังสิบแปดบวกแล้วก็มีงานถ่ายแบบแบบวาบวิว รับงาน entertain ลูกค้า
ไม่ได้เป็นหมอรักษาคนอะไรอย่างนั้นนะฮะไม่ได้เป็นหมออะไรอย่างนั้น

เป็นหมอนวด อ๋อ แล้วรับงานบริการลูกค้าแล้วชื่อชื่อชื่อเล่นชื่อกร เขาเลยเรียกกันหมอกรหมอกร
แต่ไม่รู้ยังไงคืนที่ผ่านมาไปคอนโดนั้นแล้วก็เช้ามาก็นี่ฮะดูหลอนไปเลย
นั่นน่ะสิแต่สภาพดูน่าตกใจนะไม่คืออ่านข่าวคนแบบหลอนยาอะไรอย่างเงี้มันก็เยอะแต่สภาพนี้หนักมากเลยนะคะ
คือเนี่ยมันทำให้เห็นชัดเลยว่าเวลามีอาการลักษณะหลอนแล้วก็ เออยังไง ควบคุมไม่ได้
แต่ว่าจะยาเสพติดหรือไม่อย่างไรเนี่ยต้องให้ตำรวจสนยานวะเขาตรวจสอบก่อนนะฮะ
เพราะว่าทางคอนโดเขาเรียกสนยานวาให้มารับตัวไป
เดี๋ยวลองดูนะคะว่าอาจจะไม่สบายหรืออะไรยังไงหรือเปล่าเนาะ